โอ้โหเขาบอกว่าช่วงนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่

เขียนลงในหมุดโน้ตเล็กที่เขาเรียกกัน

อะไรนะ พาสเอ็ดนี่แบบฝรั่งหน่อย

ก็ทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติ
เพียบไม่มีที่จะติดแล้วเนี่ยเต็มไปหมดเลย
โอ้โหแล้วก็เขียนข้อความให้กำลังใจกันนะครับ
เขาบอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นเด็กน้อยนะครับ
เขียนให้กำลังใจน่ารักเลยทีเดียว
ภาพที่เห็นอยู่นี้กำลัง อันตราซาวอันตราซาว
กำลังดูว่าเจ้าลูกแพนด้าเนี่ยแข็งแรงดีไหม
หรือว่าทำการตั้งคันแล้วมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า

ไม่แน่ใจว่าจำนวนเดือนมันพอที่จะดูได้หรือยังนะ
เขาท้องแค่ห้าหกเดือนนะคุณ
ก็ทีมผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็เดินทางไป
ตรวจสุขภาพแล้วก็อันตราซาวน์ดู
ว่าพัฒนาการของแพนด้าน้อยเป็นอย่างไร
แต่เนื่องจากลินหุ้ยยังนอนติดต่อกันเป็นวันที่สี่
เจ้าหน้าที่จึงได้แต่สังเกตการณ์แล้วก็เพิ่มกล้องวงจรปิดเอาไว้
เพื่อที่จะดูพฤติกรรมของมัน
ในการทำรังว่ามันพร้อมหรือยังที่จะทำการคลอดลูกออกมานั่นเอง
ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเห็นไหม
เดี๋ยวเราก็จะได้ประกวดตั้งชื่อเจ้าลูกแพนด้าอีกแล้ว โอ้โห
ตัวที่แล้วลินปิงแม่ลินหุ้ยพ่อช่วง
ตัวนี้ชื่อปิงลินแล้วกัน ปิงลิน

ไม่รู้สิใครมีไอเดียในการตั้งชื่อลูกแพนด้าส่งมาบอกหน่อยก็ได้นะ
ชื่อน้องใบตองก็ได้